มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งคลิปมาให้ทีมข่าวของเรานะคะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็มีผู้หญิงซ้อนท้าย
อุ้มเด็กมาด้วยค่ะเด็กนี่อายุไม่น่าจะเกินสักห้าเดือนนะคะ

ระเวนไปขโมยของย่านเสนานิเวศจนถึงขนาดนี้
ตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้เราไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
ผู้เสียหายคือนายอุทัยม่วงมั่นอายุ ยี่สิบแปด ปี
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าวันพุธที่ผ่านมาช่วงเวลาสักประมาณสี่โมงเย็น
จอดรถไว้ที่หน้าบริษัทภายในซอยเสนานิเวศ ร้อยสิบทับสอง
มีคนร้ายเป็นผู้ชายนะคะขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมป้ายทะเบียนพร้อมหญิงสาว
แล้วก็เด็กอายุไม่เกินสักห้าเดือนซ้อนกันมาเนี่ยค่ะสามคน
ช่วงแรกคนร้ายขับวนดูลาดเหลาก่อน
หลังจากนั้นลงจากรถจักรยานยนต์ไปค้นกระเป๋าสะพายที่วางไว้หน้ารถเมื่อสักครู่นี้
จากนั้นคนร้ายก็ทำท่าทีเหมือนจะขี่รถออกไปแต่ยังไม่วายเนี่ยค่ะยังแวะ ยังแวะดู ว่าในรถยังมีทรัพย์สินอะไรอีกหรือเปล่าแวะอยู่สักประมาณยี่สิบวินาทีนะคะก็ตัดสินใจลงมาหยิบกระเป๋าสะพายข้างที่วางไว้บนคอนโซลรถ แล้วก็หลบหนีไป คือหยิบครั้งแรกไม่พอแวะดูมีอะไรอีกหรือเปล่าหยิบรอบสองค่ะ
อุทัยเล่าว่าปกติตัวเองนั้นก็จะนำสิ่งของวางทิ้งไว้บนรถ
เนี่ยค่ะนี่คือหยิบรอบที่สองเห็นกระเป๋าวางไว้ที่คอนโซลรถแบบนี้นะคะ

คือผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าก็วางสิ่งของไว้ในรถเป็นประจำแบบนี้แหละค่ะ

เนื่องจากอยู่หน้าบริษัทแล้วก็มีกล้องวงจรปิดชัดเจน
วันเกิดเหตุไปรู้ตัวอีกทีตอนกำลังจะเก็บของกลับบ้าน
สินที่คนร้ายได้ไปจริงแล้วก็ไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากมายนะคะ
มีบัตรประจำตัวต่างอยู่พอสมควร
หลังรู้ตัวว่าถูกคนร้ายขโมยทรัพย์สิน
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สนโชคชัย
ตำรวจเจ้าของคดีเปิดเผยว่าขณะนี้ส่งเรื่องให้ชุดสืบสวน
ตามหาตัวคนร้ายคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้ล่ะค่ะ
เนื่องจากว่าเห็นใบหน้าผู้หญิงคุณผู้ชม
คลิปนี้เห็นใบหน้าผู้หญิงอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ว่าจะจับตัวได้เร็วนี้ล่ะค่ะ